ต่อกันที่ฝั่งบ้านนี้กันหน่อยดีกว่านะสำหรับดาราสาวจักรจันทร์แล้วก็คุณเค
ว่าที่เจ้าบ่าวของเขาหลังจากผ่านกระแสดราม่ากันมาคู่นี้ที่บอกไปว่าเขามูฟออนแล้ว
ใครจะเมาส์อะไรก็เมาส์ไปเถอะงานแต่งเนี่ยก็เดินหน้ากันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าทุกอย่างที่เมาส์ลือคุณจักรจันทร์เขายืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
นี่จักรจันทร์เขาก็โพสต์ภาพขึ้นมานี้เลยค่ะ
ในโซเชียลนะคะแล้วก็ร่ายคำมาหน่อยนะคะเขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันมา
มีข้อความตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยบอกว่าเธอแล้วก็คุณเคเนี่ยขอบคุณทุกความเป็นห่วงเลย
ขอบคุณพี่สื่อทุกสำนักที่ติดต่อขอสัมภาษณ์ทั้งตัวเธอแล้วก็คุณเค
ไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะซึ่งโพสต์นี้
เพื่อนพี่น้องในวงการพากันเข้ามาส่งกำลังใจให้เยอะเลยนะ
ทั้งเจ้าสาวหมาดอย่างคุณจ้าจ๋าพิมรตา
ตอนแรกก็โดนไปคุณจ้าจ๋าเหมือนกันแต่คุณจ้าจ๋าไม่ใช่แล้วลอยตัวไปแล้ว
คุณแอฟทักษะออนก็มาให้กำลังใจใบเตยอาสยามด้วยจ๊ะนงพนียุ้ยจีรนันท์
ว่าแล้วคุณผู้ชมค่ะว่ารอจะไปร้องเพลงให้เบาสาวที่งานกันทั้งนั้นเลย
หลายคนส่งกำลังใจให้กับคุณจักรจันทร์นะ
และอีกหนึ่งกำลังใจจากคนสำคัญในวงการก็คือผู้จัดคนสวยค่ะคุณตู่ปิยวดี
ภาพภาพนี้นะคะในภาพก็จะเห็นว่ามีคุณตู่คุณมาวินแล้วก็คุณเคเจ้าบ่าวของจักรจันทร์อยู่ในภาพด้วย
คุณตูบอกว่าโอป้ามาวินรู้จักกับคุณเคมาตั้งแต่ป๑
ส่วนตัวคุณตู่เองเนี่ยก็รู้จักคุณเคตั้งแต่สิบเอ็ดปีที่แล้วนู้นนะฮะ
เคเนี่ยมีโรคใบเดียวแหละดูออกแล้วก็แท็กไปหาคุณเคแล้วก็จักรจันทร์ด้วย
พร้อมกับบอกด้วยว่าซัพพอร์ตทั้งคู่เสมอทั้งตัวจักรจันทร์แล้วก็คุณเคก็เข้ามาขอบคุณคุณตู่ด้วยเช่นกันนะคะ
ว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่คุณจักรจันทร์เขาบอกว่าให้โฟกัสที่งานแต่งเขาดีกว่า
แล้วฝากบอกถึงน้องจักรจันทร์นะคะเห็นบอกฝากบอกถึงเพชรจักรีนด้วยนะคะ

เขาฝากเชิญมาแล้วเธอโอเคโอเค
บอกว่าเพื่อนเจ้าบ่าวหล่อกันหลายคนเลยนะคะ
ช่วงนี้ก็คือโควิดก็แบบเขาเริ่มคลายแล้ว
ก็ไปด้วยใจบริสุทธิ์อะเนาะก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวจะคอยดูเดี๋ยวจะคอยดูเออเดี๋ยวคอยดู